ในช่วงนี้เราไปวิเคราะห์บรรยากาศภาพรวมการลงทุนกันต่อนะครับ
ก่อนที่เจเน็ตเยเลนจะแถลงว่าตกลงแล้วเฟดนั้นขึ้นไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ในรอบนี้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เห็นหรือเปล่า
และวางแผนการลงทุนอย่างไรมีปัจจัยอื่นต้องดูหรือไม่
พูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญครับทั้งสองท่านครับ

มาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับ
ก็ช่วงนี้ตลาดหุ้นอาจจะดูอึดอัดนิดนึงครับ
เพราะว่าหลายๆตลาดไม่ว่าจะเป็นทางบ้านเราเอง
ทั้งต่างประเทศเองเนี่ยก็บวกลบได้ไม่มากนะครับ
ทั้งนี้ก็แน่นอนก็เป็นเรื่องของคืนนี้นะฮะ
ก็คือเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐที่จะออกมา
เรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ใช่
ซึ่งตอนนี้เป็นไงฮะกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง

แต่ว่าคือจริงๆสุดท้ายผมว่าไอ้เรื่องขึ้นขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ย
มันคงไม่ใช่ประเด็นละ เพราะทุกคนก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่า น่าจะขึ้น ครับครับ
อยากดูสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เจนเน็ตเยเลนจะพูดต่อว่า
จะมีการส่งสัญญาณอะไรอีกหรือเปล่า
แล้วเขามองทิศทางเศรษฐกิจยังไง
มีปัญหาในอนาคตหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจกว่า
น่าสนใจกว่า อ่าอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องกำลังติดตามเลย
เพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวภายหลังจากที่เยเลนได้ออกมาพูดไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็คงจะมีบทวิเคราะห์คำพูดเรื่องต่างๆมากมาย
เพื่อจะดูว่าจะมีการส่งสัญญาณไปข้างหน้าอีกหรือเปล่า
แปลความได้เยอะแยะเลยนะบอกก่อนนะ
เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยพอมาเร็วกว่าที่คิดเนี่ยนะฮะ
คนก็คาดหวังว่ามันจะมีมากกว่าหรือเปล่า
จากที่ปีก่อนเรามองว่าปีนี้น่าจะมีอย่างเก่งก็สามครั้ง
เราตอนแรกยังคิดเราผมตัวผมเองนะผม ยังคาดว่าเออแบบ ฮะ
ครั้งแรกน่าจะมาประมาณมิถุนาอะไรอย่างนี้
ครั้งนี้ดันแบบโอ้โหมาเร็วกว่าที่คิดเหมือนกัน
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ

ใช่ ก็วันวันที่สิบหกนี่แหละ จะเป็นช่วงประมาณ

ครับ กระแสเรื่องของของของการที่จะแยกตัวของการอืม
เพราะว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือยุโรปตอนนี้มีการคุยกันเรื่องของการรับผู้อพยพ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่เขากำลังหาเสียงกันในในเนเธอร์แลนด์
ซึ่งเยอรมันเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยเขาออกตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้อพยพเนี่ยต้องรับ
รับ ใช่ ใช่ นะฮะ ทีนี้ก็เป็นประเด็นของประเทศอื่นๆละใน สมาชิกว่าจะรับหรือเปล่า
ซึ่งประเด็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เนเธอร์แลนด์ทั้งหลายๆพรรคการเมือง

คือถ้าเรามองเนี่ย ยี่สิบแปด พรรคที่มีตอนนี้เสียงแต่เสียงของประชาชนเนี่ยก็มีสองแบบนะ
เสียงแบบต้องการให้ยังคงโอเคทุกอย่างเหมือนเดิม
เรายังอยู่ในกรอบของยูโรเหมือนเดิมเพื่อให้ยูโรก้าวต่อไป
กับอีกเสียงหนึ่งคือเสียงที่รู้สึกว่าไม่อยากให้มีผู้อพยพเข้ามา

ดังนั้นการคาดการณ์เนี่ยก็จะยากขึ้น
แล้วต่อเนื่องจากเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีฝรั่งเศส
ถูกต้องมีมีเลือกตั้งฝรั่งเศส

วันที่ สิบหก วันเดียวกันเลยจะมีประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่น
นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอาทิตย์ที่ต้องจับตามองพอสม

ทีนี้ความเคลื่อนไหวในฝั่งของธุรกิจอุตสาหกรรมเทคโนโลยีครับพี่ทศ

อยากจะซื้อเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาเป็นรถยนต์
ไร้คนขับ คุ้นๆไหมไร้คนขับโอ้โ ห

อย่างนี้ไม่แน่อนาคตถ้าจะซื้อรถยนต์สักคัน
อาจจะไม่มีแล้วอาจจะกลายคืออาจจะมี

ใช่ผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี

บ้านเราช่วงนี้ก็มีเรื่อง เมื่อวันจันทร์

เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เคาะกันเรียบร้อย
ก็มี สอง ตัวแทนหลักๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับ
ตัวแทนแรกก็คือแบงก์กรุงเทพกับกสิกรร่วมร่วมมือกัน
แล้วก็มีอีกห้าแบงค์พันธมิตรก็ออก มาเป็นอีกอีกอันหนึ่งครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เครื่องร้านค้ารับบัตร
ที่จะต้องออกมาเนี่ย มีต้นทุนที่ถูกลงครับ
เวลาที่ต่อไปเนี่ยเวลาที่คนเข้าไปเนี่ย
ปกติเรารู้แต่ว่าใช้รับจากบัตรเครดิต
เมื่อก่อนมันรับแต่บัตรเครดิตนะครับตอนนี้จะรับบัตรเดบิตได้ด้วย
แล้วสมัยก่อนที่จริงก็รับบัตรเดบิตบางที่แต่แพงเหลือเกิน
ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า คือค่าธรรมเนียมแพง
ตอนนี้ถ้าเอาบัตรเดบิตไปเนี่ยใช้เนี่ยเหลือแค่ศูนย์

ถูกมาก ต้นทุนของคนที่ใช้เครื่องเนี่ย ของของคนที่ติดเครื่องเนี่ย จะถูกมาก หลายเท่านะครับครับครับ
ตอนนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มมีการติดตั้งแล้ว ครับ
เราจะเห็นว่า มันเราเราเรียกว่าบัตรบัตรบัตรเดบิตนะนี่เป็นบัตรเดบิต
เดี๋ยวอาจจะให้กล้องเขาซูมมานิดนึงนะครับ
นะเออโอเคเนี่ยฮะเขาเรียกเนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะ

ใช่ ต่อไปนี้เวลาจะไปจับจ่ายใช้สอยกระเป๋าตังค์ไม่ต้องพกแล้ว ใช่

ใช่ถูก ต้องเลยเพราะเพราะบัตรตอนนี้เราก็มีออกมามีสามแบบนะนะฮะ
มีออกมาทั้งหมด สาม แบบก็สามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพ
ก็จะรับกระจายโดยใช้บัตรเดบิตได้

นะครับอันนี้ก็อยากจะลองให้ลองไปใช้ดู
คือนโยบายก็ต้องบอกว่าดีทั้งภาคประชาชนภาคธุรกิจภาครัฐด้วย

อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจสำหรับ

เพราะว่าเดี๋ยวนี้อนาคตก็จะใช้เงินสดน้อยลง
ทุกอย่างมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ

โอเคนะครับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม